พวงมาลัยดีไซน์ต่างๆสำหรับเทศกาลสำคัญทางพุทธศาสนา และสำหรับ
พุทธศาสนิกชนที่ต้องการพวงมาลัยราคาไม่แพงดีไซน์ไม่ซ้ำแบบใคร

ต้องให้คุณค่าให้ค่าวิชาชีพตรงนี้ค่าฝีมือตรงนี้ด้วยอะค่ะ ทุกวันนี้ร้านดอกไม้ในปากคลองตลาดต้องปรับตัวอย่างหนักหลังจากจำนวนลูกค้าลดลงเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวความยุ่งยากในการเดินทางและการหาที่จอดรถคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลูกค้าเดินทางมาซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาดลดลง นอกเหนือจากการต้องหาดีไซน์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วเจ้า
ร้านก็ยังต้องเพิ่มช่องทางการขายใหม่ ทั้งผ่าน ไลน์ แมน แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ และ Instagram เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่งวิธีในการเพิ่มมูลค่าให้กับดอกไม้ในช่วงหน้าฝนนอกเหนือจากการจัดเป็นช่อนะคะ คือการจัดเป็นกระเช้าแบบนี้ค่ะ
อย่างกระเช้านี้นะคะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เต็มไปด้วยดอกไม้ที่มีความหมายอย่างดอกคาร์เนชั่น ดอกรัก ดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกไฮเดรนเยียค่ะ
อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่พ่อค้าแม่ค้าปากคลองตลาดใช้เรียกลูกค้าให้กลับมาเดินที่ปากคลองตลาด คือกลยุทธ์ด้านราคา โดยราคาดอกไม้แบบกระเช้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แบบช่อขนาดใหญ่อยู่ที่ สามร้อย บาท ถูกกว่าตามห้างสรรพสินค้าถึงร้อยละห้าสิบ
โดยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนที่ผลผลิตเยอะทำให้หลายร้านค้าจัดโปรโมชั่นขายดอกไม้ในต้นทุนราคาถูก อย่างเช่นดอกกุหลาบที่อยู่กำละ หกสิบ
ดอกเบญจมาศราคากำละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท และดอกมัมจากเชียงใหม่อยู่ที่กำละ ห้าสิบ บาท
ขณะที่หลายร้านก็มีเพิ่มบริการจัดดอกไม้เป็นของขวัญพร้อมเค้กและลูกโป่งในราคาย่อมเยา
เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเดินทางมาจับจ่ายในตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกครั้ง
นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพ ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน